ตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะกรณีคุณครูท่านหนึ่งสอนอยู่ชั้นอนุบาลค่ะ
คุณครูบอกว่าเมื่อช่วงเช้าวันพุธที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
มีคนมาแจ้งว่าอยู่ดีมีคนเอาเลือดมาสาดที่หน้าห้องเรียนชั้นเรียนอนุบาล
ที่คุณครูสอนอยู่อะค่ะ คุณครูบอกว่าโอ้โหครูเวรโทรศัพท์ไปแจ้ง ครับ
เป็นเลือดสดเลยนะกระจายเต็มห้องเต็มพื้นเลยเนี่ย
ครูตกใจมากนะคะครูบอกว่าโอ้โหมันเหมือนการถูกคุกคามเลยอะ
แจ้งผู้มนุยการโรงเรียนขออนุญาตแจ้งตำรวจ
คุณครูท่านนี้ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไม่มีหนี้สินอะไรไม่มีศัตรูที่ไหนมีแค่เรื่องอาหารกลางวันของโรงเรียนนี่แหละ
เพราะคุณครูเคยไปตำหนิและขอร้องให้มีการตรวจสอบ
ให้ปรับปรุงเรื่องของอาหารกลางวันให้ดีขึ้นจากกับข้าวหนึ่งอย่าง
ขอสองอย่างได้ไหมเพราะว่าอาหารกลางวันของโรงเรียนนี้
บางทีก็มีอย่างหนึ่งบางทีก็มีสองอย่างอะไรแบบนี้
และคุณครูบอกว่าบางวันที่แย่มากเลยก็คือ เมนูอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนคือผัดมาม่า
ครับ ทีนี้ค่ะคุณครูก็เลยบอกว่าเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
ที่คุณครูเรียกร้องให้มีการตรวจสอบและคุณครูแฉเรื่องอาหารกลางวันหรือเปล่า
ก็เลยมีคนไม่พอใจแล้วก็มาก่อเหตุนี้
เพราะตรงนี้เรามั่นใจผู้ปกครองรักเราเด็กรักเรา
เราไม่มีหนี้ไม่มีสินไม่มีเรื่องชู้สาวมีแค่เรื่องแค่บอลในโรงเรียนแค่นั้น
ก็คือเรื่องอาหารกลางวัน เพราะว่าครูจะเป็นคนที่ไปไปไปตำหนิ
หรือว่าไปไปตรวจสอบแล้วก็ไปบอกเขาให้ปรับปรุงพัฒนาอาหารให้มันดีขึ้น
แต่เราก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นใครเพราะเราไม่รู้เราไม่ทราบ
จะไม่ย้ายไปไหน เพราะว่าเราทำเพื่อทุกทุกคน

อืม มาว่ากันด้วยเรื่องอาหารกลางวันก่อนนะคะเดี๋ยวเรื่องของถุงเลือดที่เอามาปาเลือดสาดอยู่หน้าห้องเรียนเนี่ย
ตำรวจเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบเดี๋ยวคืบหน้ายังไงเล่าให้ฟังมาดูเรื่องอาหารก่อน
ทีมข่าวของเราไปคุยกับนักเรียนด้วยว่าตกลงแล้วอาหารกลางวันของโรงเรียนนี้เป็นยังไง
น้องนักเรียนให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าในส่วนของปริมาณเนี่ยค่ะมันก็มากพออิ่มแหละ

แต่ปัญหาก็คือโรงเรียนมักจะทำกับข้าวซ้ำ ทำให้เบื่ออาหาร
ส่วนข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงที่ขึ้นป้ายรายการอาหารไว้ไม่ค่อยจะได้กินหรอก

เด็กเคยขอผู้มนุยการโรงเรียนให้มีข้าวมันไก่
แต่ถูกผลักสายว่าอยากกินก็ให้ไปซื้อเองสิ
กินแล้วตั้งแต่ปสามแต่ไอ้ข้าวมันไก่นี่ ยังพอได้กินครับ ใช่
มีเมนูอะไรที่ซ้ำทุกวันทุกวัน
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว พวกก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ต้มครับ
ก๋วยเตี๋ยวต้มจืด ครับ บ่อยมาก
ครับ ขอกินต้มเอ้ยขอกินข้าวมันไก่ได้ไหมครับ
เขาบอกว่าอยากกินแล้วก็ไปซื้อเอาเองครับ

ข้าวนี่ได้กินอิ่มไหมแต่ละวัน หนูอิ่มครับ อิ่มครับ อิ่มครับ

หน้าผมจะเป็นเส้นอยู่แล้วเนี่ยกินแต่ก๋วยเตี๋ยว ใช่ไม่เดี๋ยว
ก็คงจะเหมือนกับทุกโรงเรียนนะฮะได้งบประมาณอาหารกลางวันมาแล้วก็คงจะมี ร้านข้างนอกหรือว่าเจ้าไหนสักเจ้าหนึ่งที่ รับทำอาหารกลางวันมาให้กับเด็กนักเรียน
ค่ะแต่เด็กบอกว่าโอ้โหเนี่ยเมนูมีข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง
มีเมนูแบบอย่างดีเลยอะแต่ไม่ค่อยจะได้กินหรอกข้าวหมูแดงข้าวมันไก่เนี่ย
คือเมนูอย่างอื่นก็เรื่องปริมาณเนี่ยไม่มีปัญหาแต่คุณภาพเนี่ยมันไม่ได้
เด็กบอกขนมกับผลไม้ก็ไม่ค่อยจะมีนะแต่เด็กบอกว่าอ๋อวันนี้มีมีเงาะเพราะพี่นักข่าวมานี่แหละก็เลยมีเงาะให้กิน
ให้ไปทุกวันให้นักข่าวไปทุกวัน ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะคุณลำดวนคล้ายชาวนา
ไปคุยกับผู้ปกครองเพราะว่าผู้ปกครองไปรวมตัวกันที่โรงเรียนเพื่อที่จะปกป้องคุณครูที่ถูกคุกคามด้วยการเอาเลือดไปสาดใส่หน้าห้องเรียนนะคะ
ทางผู้ปกครองเองก็อยากจะฟังคำชี้แจงจากผู้อำนวยการโรงเรียนเรื่องอาหารกลางวันด้วย นางทองคำมิ่งใยตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ลูกหลานเนี่ยกลับมาบ้านบ่นตลอดเลยเบื่ออาหารที่โรงเรียนทำแต่เมนูซ้ำก๋วยเตี๋ยวต้มจืด
ก็เลยอยากจะให้มีการตรวจสอบหน่อยปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ค่ะ
ก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกเนอะเออก็คงจบกันไปค่ะ
เขาก็ไม่ไม่ไม่เรื่องมากแต่ฉันรู้มานานแล้ว
เพราะหลานฉันเรียนอยู่นี่ซึ่งสี่คนนะก็มาม่าทุกวัน
มาม่าเกือบทุกนั่นมาม่าต้มจืดก๋วยเตี๋ยว
จนหลานฉันบอกว่าเบื่อแล้วก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้ที่หนูมา
หนูก็เห็นเขา มีอาหารครบโภชนาการนะ ใช่สิ
ก็ปะหน้าไง อ้าวทำจัดฉากไง มาดูอาหารกลางวันเด็กเถอะ
แล้วขอเปลี่ยนแม่ครัวขอเปลี่ยนแม่ครัวเลยขอร้อง
ถ้าขืนอยู่อย่างนี้ไม่ไหวแน่ ก่อนจะเปลี่ยนต้องตรวจสอบก่อนนะ ถ้า
ถ้าครูอ้อมไปก็ไม่ยอมเหมือนกันถ้าครูอ้อมไป
พวกนี้เขาก็จะย้ายหลานลูกหลานเขาไปอยู่ที่อื่น
ท่านที่จะชี้แจงได้ดีที่สุดก็คือท่านผอโรงเรียนแล้วฮะ
ว่าทำไมเมนูเป็นแบบนี้ทำไมเด็กบอกว่า
โอ้โหเบื่อเมนูซ้ำไม่มีคุณภาพเนี่ยนะครับ
เราก็เลยไปถามนะครับ ผอโรงเรียนวัดใหม่วงเดือน
ก็คือนายสุเทพสิงสมนะครับพอสุเทพยืนยันว่า
เหตุการณ์เอาเรื่องปลาเลือดก่อนเป็นเลือดหมูนะ
ที่ปลาใส่หน้าห้องเรียนที่คุณครูติดใจว่าเออเพราะคุณครูออกมาเรียกร้องเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ย
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับแม่ครัวที่โรงเรียนว่าจ้างมาทำอาหารกลางวันนะครับ
รวมทั้งโรงเรียนทำอาหารถูกหลักโภชนาการทุกอย่าง
บางครั้งถ้าหาวัตถุดิบไม่ได้ก็อาจจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนเมนู
อย่างเช่นเหตุการณ์ที่บอกว่าทำผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคือผัดมาม่าให้นักเรียนกินเนี่ย
จนกลายเป็นข่าวเนี่ยนะครับท่านผอบอกว่าเนื่องจากวันนั้นเป็นช่วงศาสตร์จีน
แม่ครัวไม่สามารถไปหาวัตถุดิบมาปรุงตามเมนูที่บอกเอาไว้ได้
ก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปผัดให้เด็กกินแทน
อาจจะหาหมูเห็ดเป็ดไก่ไม่ได้
ส่วนเรื่องงบประมาณนะครับในหนึ่งสัปดาห์โรงเรียนมีงบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท
สำหรับทำอาหารกลางวันให้เด็กนักเรียนหนึ่งร้อยสี่คนหนึ่งสัปดาห์นะ
หัวละยี่สิบบาทแต่ละวันเนี่ยก็จะทำกับข้าวให้เด็กสองอย่าง
ผมก็ไปตรวจสอบทุกวันนะครับแล้วก็เรื่องการทำอาหารเนี่ย
คือเราก็ทำถูกต้องทุกประเด็นทุกอย่างนะครับ
ถูกต้องทุกประเด็นแล้วภาพที่เป็นภาพมาม่าหลุดออกมาแล้วก็
เด็กเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเบื่ออาหารโรงเรียน โอ้อันนั้น
อันนั้นคงจะไม่จริงแล้ว บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ
เรื่องมาม่านะครับพูดจริงแต่ว่าด้วยมันเกิดเหตุการณ์อย่างที่

มันมันตรงกับวันไหว้เจ้าแล้วพอวันรุ่งขึ้นมาเนี่ย
แค่นั้นเองครับเราก็ตกลงแล้วตามสัญญาทำทีว่าอะไร
สัญญา จัดจ้างอะไรก็มีการตรวจสอบตรวจรับ
มันก็มีถูกต้องหมดเพราะฉะนั้นก็มันก็จบเลย
ปัญหาเรื่องอาหารกลางวันเนี่ยมันไม่น่าจะไปโยงกับในเรื่องของเลือด
ความเลือดมันก็เป็นประเด็นของตำรวจไป
ท่านผู้ชมว่ายังไงอะแต่เด็กที่บอกเนี่ยเรื่องการกินอิ่มไม่มีปัญหานะ
บางคนอาจจะกระโดดใส่ก็ได้นะ บางคนอาจจะชอบแบบมาม่า
เจอก๋วยเตี๋ยวเจอมาม่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นานาจิตตังค์แล้วนะครับ
ไปถามแม่ครัวบ้างนะครับแม่ครัวบอกว่าเขาทำอาหารทุกอย่างถูกตามหลักโภชนาการตลอดนะครับที่บอกไม่มีคุณภาพเนี่ยไม่จริงนะไม่ได้ทำอาหารอย่างที่เป็นข่าวออกไปอาหารบางวันก็ทำสองอย่างส่วนก๋วยเตี๋ยวมีเฉพาะแค่วันพุธเท่านั้น ตัวแม่ครัวเองได้ค่าแรงวันละสองร้อยบาทปัญหาส่วนตัวกับครูที่ตกเป็นเป้าหมาย

แล้วพอรุ่งเช้าก็มีเลือดไปสาดเต็มหน้าห้องเรียน ผู้ปกครองท่านนี้ที่เอาข้อมูลให้กับทีมข่าวของเราดูบอกว่ามันอดสงสัยไม่ได้

วันรุ่งขึ้นก็มีเลือดหมูอยู่หน้าห้องเรียนใช่ไง

ก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้ค่ะก็ไปเจอถุงเลือด

ก็ไม่อยากจะสันนิษฐานหรือว่าไปกล่าวโทษใคร

ส่วนคุณครูสาวที่ให้ข้อมูลเรื่องของ

ก็รอให้ตำรวจทำหน้าที่ในการหาตัวคนเอาเลือดไปสาดแล้วกัน